คุณผู้ชมครับอีกสามเดือนข้างหน้านี้
ผู้ที่มีเงินได้หรือว่าผู้ที่มีเงินเดือน
ต้องทำหน้าที่ในการเป็นผู้ต้องไปเสียภาษี

ดังนั้นจึงต้องมีการเริ่มต้นวางแผน

คุณผู้ชมนั้นเป็นบุคคลที่ต้องมีการเสียภาษีหรือไม่
และต้องเสียอัตราเท่าไหร่ของรายได้ของตนเองครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณสุนิดาพริบไหว
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินกรุงเทพ
ประกันชีวิตสกายเข้ามาคุยสดกับเรา

คือเป็นกลุ่มที่ต้องเป็นผู้เสียภาษีครับ
ประชาชนทุกคนนะคะผู้มีรายได้

ผู้ที่เสียภาษีนั่นก็คือต้องเป็นบุคคลธรรมดา

คณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล
หรือว่าผู้ที่ถึงความตายระหว่างปี
และสุดท้ายก็คือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง
ค่ะ ครับ แล้วบุคคลทั่วไป

จะต้องมีรายได้สุทธิเท่าไหร่ถึง
ต้องเสียภาษีตามขั้นตอนครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะกว่าจะไปถึงเงินได้สุทธินั้น
นะคะก็ต้องเอาเงินได้พึงประเมินนะคะมาหักกับค่าใช้จ่าย

เนื่องจากนะคะเราทำงานเนี่ยนะคะไม่เหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยทางกรมสรรพากรก็จะมีในเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายที่ไม่เท่ากัน
รวมไปถึงในเรื่องของการหักค่าลดหย่อนด้วย
ถึงจะเกิดเป็นเงินได้สุทธิตามมาทีหลัง
ซึ่งเราจะต้องรู้ว่าเงินได้สุทธินั้นเราจะต้องไปเสียภาษีที่เท่าไหร่
แต่ก่อนอื่นนะคะก็อยากจะคุยก่อนนะคะถึงในเรื่องของเงินได้พึงประเมินของทุกๆท่านนะคะ
อยากจะบอกว่าในฐานะที่เราเป็น คนที่มีรายได้ทุกๆคน
เราก็ต้องยื่นแบบนะคะในเรื่องของนะยื่นแบบแสดงรายการไปนะคะว่าเราเป็นผู้ที่มีเงินได้
ดังนั้นจะถามว่าเอ๊ะแล้วเงินได้เท่าไหร่ล่ะนะคะที่เราจะต้องยื่นแบบแสดงรายการ
ดังนั้นอย่างแรกก่อนค่ะ ถ้าเรามีรายได้เราก็ควรจะยื่นแบบ
ถึงแม้ว่าเกณฑ์ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่นะจะต้องเสียภาษีก็ตาม
ดังนั้นผู้มีรายได้เนี่ยนะคะเราก็ต้องนับตั้งแต่เดือนมกรานะคะจนถึงเดือนธันวาคมของทุกๆปี
ดังนั้นอย่างที่คุณทัศนัยบอกนะคะว่าเหลือเหลือเวลาอีก สาม เดือนสุดท้าย
ที่เราจะได้ในเรื่องของการวางแผนภาษี
นะดังนั้นตอนนี้กำลังมองว่าก็คงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะว่านะทุกท่านคงจะพอมองเห็นแล้วว่า
รายได้ที่เกิดขึ้นมาตลอดทั้งปีนั้นน่ะนะคะเป็นเท่าไหร่แล้วอีกสามเดือนข้างหน้าที่จะบวกเข้าไปนั้นน่ะเป็นเท่าไหร่บ้าง ครับ
ดังนั้นพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะคะเราก็ควรจะต้องมาทำในเรื่องของการวางแผนภาษีกันนะคะงั้น
อย่างแรกก่อนนะคะพอพูดถึงผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินนะคะ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านะผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินนั้นมาจากนะคะเงินได้พึงประเมินของท่านมาจากอะไร
ถ้าเกิดว่ามาจากการทำงานนะคะที่เป็นนะ ลูกจ้างนะคะเหมือนกับอย่างเราเรานะคะเราบอกว่าเราเป็นลูกจ้างของไทยรัฐเนี้ย
เราก็มีรายได้จากเงินเดือนจากการทำงานค่าแรงของเรานะคะ
ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้จากการทำงานที่เป็นค่าแรงของเราเป็นเงินเดือนอย่างเงี้ยนะคะ
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโสดเราไม่ได้สมรส
ก็ผู้ที่มีเงินได้เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะก็ควรจะต้องยื่นนะคะนะแบบแสดงรายการเข้ามานะคะให้กรมสรรพากรทราบนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะมีคู่สมรสนะคะถ้ามีคู่สมรสก็คือรวมกันแล้วก็คือเกิน หนึ่งแสน บาท นะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้จากทางอื่นเช่นธุรกิจการค้าของเรา
ผู้ที่นะเป็นคนโสดไม่ได้สมรสเนี่ยนะคะก็ถ้าจะยื่นแบบแสดงรายการเข้ามาก็คือควรจะมีรายได้เกิน สามหมื่น บาท
ครับ ถ้ามีคู่สมรสก็รายได้รวมกันแล้วเกิน หกหมื่น บาท
ดังนั้น อาจจะต้องแยกเป็นสองประเภทหนึ่งก็คือว่ามีรายได้เป็นเงินเดือนจากการทำงาน ครับ
สองก็อาจจะมีรายได้จากการทำธุรกิจการค้าของตัวเอง
ดังนั้น แยกเป็นสองหมวดเราก็จะทราบว่านะคะอ๋ออย่างน้อยๆเรารู้แล้วว่าเราเป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมิน
ดังนั้นเราก็เลยต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษี
นะงั้นพอเรายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีสิ่งที่จะต้องตามมาต่อไปก็คือว่า
อย่างที่บอกนะคะเราอาจจะได้คุยกันในครั้งต่อไปก็คือว่า แต่ละนะแต่ละคนเนี่ยนะคะก็อยู่ในจัดแต่ละประเภทที่ไม่เหมือนกัน ครับ
ซึ่งแต่ละคนก็มีประเภทในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่เหมือนกัน
รวมไปถึงค่าลดหย่อนที่ท่านสามารถนำมาลดหย่อนนะคะเพื่อให้เกิดเงินได้สุทธินะคะที่น้อยลงเพื่อจะได้เสียภาษีได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้น นะคะดังนั้นครับ ครับ
อย่างแรกที่วันนี้อาจจะแนะนำก่อนก็คือในเรื่องของเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคำนวณแล้วนะคะเกิดเป็นเงินได้สุทธิแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของฐานภาษี
งั้นเราจะเห็นได้ว่าอย่างน้อยๆตอนนี้เนี่ยนะคะผู้ที่มีเงินได้ไม่ถึงแสนห้านะคะทางกรมสรรพากรก็นะคะ ยกเว้นในเรื่องของภาษีให้
ดังนั้นตอนนี้นะคะก็ดูว่าเงินได้สุทธิของเราในแต่ละปีนะคะถ้าเกินแสนห้าเราก็ต้องเสียภาษี
ดังนั้นในเรื่องของฐานภาษีนะนะคะนะก็เดี๋ยวอาจจะมีทางในรายการโชว์ขึ้นให้ดูนะคะว่าฐาน ภาษีเป็นอย่างไรบ้าง ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้ามีรายได้เกินแสนห้าแต่ยังไม่ถึงสามแสนเนี่ยนะคะเราจะเสียภาษีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะของรายได้ของเรา อืม
แล้วก็ สามแสนถึง ห้าแสนเนี่ยนะคะก็จะเสียภาษีที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเรามีรายได้สูงสุดนะคะตอนนี้ของประเทศไทยก็คือว่าถ้าเกิน สี่ ล้านขึ้นไปเนี่ยนะคะเราก็จะเสียภาษีที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นั่นคือ ฐานภาษีของประเทศไทยของเรานะคะ ครับ
ครับ นะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุดท้ายถ้าเกิดว่าทุกท่านอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะแล้วเวลาเสียภาษีเราจะใช้ภงดอะไรดี นั่น
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่มีรายได้จากการทำงานประจำนะคะ เราก็แนะนำว่านะสิ่งที่ท่านจะต้องลงก็คือภงดเก้าสิบเอ็ด
แต่ถ้าท่านมีรายได้จากทางอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่น ท่านอาจจะมีรายได้จากค่าเช่า ท่านอาจจะมีรายได้จากการที่ท่านมีเขียนหนังสือแล้วท่านมีลิขสิทธิ์
หรือว่ารายได้จากดอกเบี้ยนะคะเงินปันผลอย่างเงี้ยนะคะท่านก็ต้องใช้ภงดเก้าสิบนะ คะ ครับ
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำในเบื้องต้นซึ่งคุณผู้ชมก็ ต้องมี การเตรียมพร้อมก่อนที่จะมีการยื่นภาษีนะครับ ใช่ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณสุ ธิดามากนะครับ ใช่ค่ะ

สวัสดีครับคุณสุธิดาพริบไหวนะครับที่ปรึกษาทางการเงินกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำก็ไปกดยื่นที่พงดเก้าหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดมีรายได้เสริมอื่นเข้ามาต้องไปยื่นที่พงดเก้าสิบนะครับ
ซึ่งในสัปดาห์หน้าเองก็จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถนำค่าใช้จ่ายส่วนใดสามารถไปลดหย่อนภาษีได้บ้าง
สัปดาห์หน้าก็ติดตามกันต่อว่าสามารถลดหย่อนได้อย่างไรบ้าง